คุณผู้ชมครับไทยรัฐนิวโชว์ในช่วงนี้ไปดูความคืบหน้า
ช่วงสายของวันนี้คาบเกี่ยวมาถึงช่วงบ่าย
ก็เป็นกรณีที่หลายคนสนใจเพราะว่ารอดูมานาน
ว่าจะมีการดำเนินการอย่างไรบ้างกับฝรั่งที่ชื่อกัน
รู้จักกันดีในโลกโซเชียลก็คือนายเนท
ก่อนหน้านี้ผู้ชายคนนี้เขาเคยนำแมวมาผูกลูกโป่งใช่ไหม
แล้วก็ลอยขึ้นไปเอาแมงป่องมาสู้กับแมว
ก็มีคลิปที่ไปพูดภาษาอังกฤษกับเด็กนักเรียน
แล้วก็เป็นการล้อเลียนเด็กนักเรียนไทยในการพูดภาษาอังกฤษ

ไม่มีการเบลอหน้าบังหน้าน้องนักเรียนเขาด้วย
ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันนักต่อนักนะครับ
จนกระทั่งมาถึงล่าสุดก็คือเอาเหรียญ
แต่เจ้าตัวบอกเลยว่าไม่ได้ใช้เหรียญประเทศไทยนะ ค่ะ
เหรียญหลายต่อหลายประเทศไปทดสอบความแข็งแกร่งของเหรียญวางไว้บนรางรถไฟ แล้วเอาสกอตเทปวางทาบเอาไว้ รถไฟวิ่งผ่านเหรียญเนี่ย
ความคืบหน้าเพราะว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์กังวลว่าถ้าเกิดว่าทำแบบนี้เกิด
พลิกตกรางขึ้นมาอันตรายเกิด ขึ้นต่อชีวิต ใครรับผิดชอบเนี่ยครับวันนี้แต่งตัวใส่สูทผูกไทนะครับเดินทางไปพบกับรองผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทย ไปชี้แจง ไปขอโทษแสดงความเสียใจ อืมค่ะ
แล้วก็บอกว่าอยากจะช่วยรับผิดชอบด้วยนะครับ
ถามว่าจะรับผิดชอบยังไงนายเนธบอกว่า
จะทำคลิปโปรโมทการท่องเที่ยวให้ให้กับการรถไฟด้วย
ให้กับประเทศด้วย นี่คือข้อเสนอของนายเน็ต

หรือว่าในเนสเนี่ยที่เรารู้จักกันดีในโลกโซเชียลเนี่ยนะครับ
ชี้แจงข้อเท็จจริงกับรองผู้ว่าการการรถไฟ

ที่ทำไปเนี่ยเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ
ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ครับ ผมตั้งแต่แรกผมขอโทษที่ผมเข้านาเข้าไปในเขตของรถไฟนะครับ แล้วสิ่งที่ ผมอยากให้ทุกคนเห็นว่าผมไม่ได้หนีปัญหา ผมเข้ามารับผิดชอบ
รับผิดชอบ แล้วต่อไปนี้เราจะหาวิธีที่จะช่วยโปรโมทการการท่องเที่ยวหรือการใช้รถไฟ เพราะว่าเราไม่อยากจะให้รถไฟเสียภาพลักษณ์และเราอยากให้สังคมรู้ว่า
การนั่งรถไฟเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ปลอดภัย

ฉะนั้นเราจะพยายามเต็มที่ที่จะ
แก้ไขสิ่งที่เราทำผิดไปแล้วนะครับ

บางคนก็กังวลว่าถ้าภาพลักษณ์เบื้องต้น

กระทบกับผลรวมต่อมานะฮะ
นอกจากนี้เนี่ยในเนสเนี่ยถ้าถามว่าทำไม

มีแฟน ไทย มั่นแล้วด้วย สี่ ปีแล้ว แล้วก็มีแฟนผู้หญิงคนไทยด้วย

ก็อยู่มานาน สามสี่ ปีก็พอจะพูดไทยชัดเจนได้

อย่างที่บอกคือก่อนหน้านี้ถ้าคุณผู้ชมจะไปเสิร์ช
หาดูคลิปที่เขาไปทดสอบทดลองบนรางรถไฟ

แต่ของเราเนี่ยยังมีอยู่เพราะว่าเป็นภาพข่าว
เป็นแฟ้มภาพเนี่ยวางแบบนี้เลยฮะ

บอกว่าจริงแล้วเขาทดลองทดสอบมาแล้วนะครับ

มันไม่ได้อันตรายขนาดนั้นเลยทำ

แต่บางส่วนมองว่าเหมือนกับการ

ค่ะการ รถไฟบอกอันตรายนะครับแก้ผิด
บางทีมันสุ่มเสี่ยงต่อการที่ทำให้

แล้วก็สุ่มเสี่ยงต่อตัวในเน็ตเองนี่แหละที่ไปวางเหรียญอยู่บนรางรถไฟ
อาจจะเกิดอะไรฉุกเฉินเหรียญกระเด็นมาโดนกระเด็นใส่มันก็เกิดอุบัติเหตุได้แล้วคุณเข้าไปในเขตพื้นที่การรถไฟได้ยังไง อืม คือบุกรุกนี่แหละข้อหาหลักๆที่นายเน็ตโดนนะครับเพราะว่าหลายคนถามว่าจะเจอข้อหาอะไรบ้าง
รองผู้ว่าการรฟทบอกว่าหลักเลยเนี่ย
คือด้วยจุดที่เกิดเหตุเนี่ยมันอยู่ระหว่าง
สถานีทับช้างกับสถานีราชกระบัง
แจ้งกับตำรวจสนประเวทไปแล้ว

พรบจัดวางทางรถไฟ

คือบุกรุกเข้าไปในพื้นที่ของการรถไฟ

ชาวเน็ตถามต่อไปว่าเอ๊ะแล้วความผิด

รถไฟตกรางเกิดความเสียหาย

ความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อย
ฐานนำสิ่งใดไปกีดขวางทางรถไฟ

รถไฟเตรียมประเมินความเสียหายที่เกิดขึ้น
แล้วคงจะต้องเตรียมฟ้องร้องทั้งทางแพ่ง

นอกจากนี้ก็จะประสานงานกับเจ้าหน้าที่

แพ่งทางอาญาหรือไม่บวกไปด้วยหรือเปล่า

ผู้กำกับการสนประเวศ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่การรถไฟวันนี้ก็
พื้นที่ไปเลย ใต้สะพานทางด่วนกาญจนาภิเษก

หลังจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายการรถไฟเนี่ย

สนประเวศให้ดำเนินคดีกับนายเนส
กรณีที่นำเหรียญไปวางบนรางรถไฟ

มันจะมีรอยคราบกราวอะไรต่างๆเกิดขึ้นด้วย
เบื้องต้นครับจากการตรวจสอบบริเวณที่ในเน็ต

มีร่องรอยความเสียหายสองฝั่งเลย

มีรอยเหรียญจากการกดทับ สามสิบแปด รอย

คลิปอีกหนึ่งเหรียญด้วยตกอยู่แถวนั้น

และออกหมายเรียกทั้งสองคนมาพบ

การกระทำแบบนี้เนี่ยจะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ประเทศ
และอาจเป็นอันตรายต่อทั้งตัวเอง

บางทีเด็กและวัยรุ่นเขาดูเขาอาจจะทำพฤติกรรมเรียนแบบได้

แล้วก็ล่าสุดนะครับคุณผู้ชม

วีซ่าเขากฎหมายกติกาต่าง
เขาอยู่ได้ถูกต้องตามเกณฑ์กติกาหรือเปล่า

เน็ตก็บอกว่าคือถ้าถามหาเอกสารของผมเนี่ย

ใส่สูตรแค่ผูกไทยมีในมือถือ

อยู่ระหว่างการขอและเตรียมจะได้รับแล้ว

เขาบอกว่าพฤติกรรมไม่เหมาะสม

ห้าหมื่นกว่าคนเมื่อตอนเย็นที่ผ่านมา
และอย่างที่บอกนะครับในช่วงแรกที่คุณเขมสอนเล่าไป
คู่หูคู่ใจเป็นผู้หญิง

แล้วก็มั่นไปแล้วเมื่อ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา
สำหรับ แฟนสาวของนายเน็ตนะครับ

แล้วก็ที่ผ่านมาถามว่ารายได้ในเน็ตมาจากไหน

แล้วคนตามสามล้านทีนี้เวลาลงอะไรไปที

เป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิงด้วย
ทำให้เขาคนนี้มีชื่อเสียงในโลกอินเตอร์เน็ต

ตอนนี้บอกเลยเจ้าของสินค้า
คิดหนักจะลงโฆษณาต่อหรือไม่เนี่ย

บริหารหนึ่งในแบรนด์สินค้าที่เคยลงโฆษณา

ล่าสุดเนี่ยก็มีความชัดเจนแล้วว่าก่อให้เกิด

ก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าในเรื่องนี้กันต่อไปนะครับ

ลองไปดูล้อรถไฟที่ทับเหรียญด้วย
ว่าได้รับความเสียหายอะไรด้วยหรือเปล่า